ต้นแล้วนะครับสำหรับทางสมาคม กีฬาวอลเลย์บอลโดยนายสมพรใช้บางอย่างนะครับนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็เปิดเผยถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปีหน้าที่มีสองรายการสำคัญคาบเกี่ยวกันในเดือนกันยายนนะครับเริ่มจากวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก
วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สิบเอ็ด กันยายนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็โปแลนด์เป็นเจ้าภาพ
เรื่องนี้ทางสมาคมได้คุยกันในทีมบอร์ดบริหารปีหน้านะครับ
ต้องตัดสินใจว่าจะส่งทีมที่ดีที่สุดไปแข่งขันรายการใดรายการหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้ยังคงต้องขอความร่วมมือกับทุกสโมสรให้ปล่อยนักกีฬาเข้ามาฝึกซ้อมกับทีมชาติ
โดยย้ำนะครับขอเอาประเทศชาติมาก่อนแล้วก็อยากให้ทุกสโมสรให้ความร่วมมืออย่างดีที่สุด
ต้องทำให้ทีมชาตินั้นแข็งแกร่งก่อนนะครับ
นอกจากนั้นนายสมพรก็ยังพูดถึงเจ็ดเซียนนะครับที่เพิ่งลงเล่นแมชอำลาทีมชาติ
โดยตำแหน่งที่ทางสมาคมห่วงก็คือตัวเซตเพราะมองว่าปัจจุบันยังไม่ถึงยังไม่มีใครถึงขั้นนุสราต้อมคำนะครับ
ยังมีมือเซตที่น้อยซึ่งได้พูดคุยกับนุสราว่าให้กลับมาช่วยเปิดคอร์สสอนการเซตบอล
เพื่อสร้างรุ่นใหม่มาให้ทันนะครับทางสมาคมก็ให้ความสำคัญกับจุดนี้มากเลยนะครับ
ส่วนการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพลนะครับ
แล้วก็การแข่งขันจักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนามสาม แล้วก็เป็นสนามสุดท้ายที่จังหวัดจันทบุรี
ก็ปั่นหกรอบนะครับระยะทางเนี่ยก็ยี่สิบห้ากิโลเมตรกว่าๆที่หนึ่งนะครับสิบตรีภูลสิริสิริมงคลนักปั่นทีมชาติไทยจากทีมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ
เวลาก็ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ยี่สิบสอง วินาที พร้อมกับคว้าแชมป์ประเทศไทยด้วยคะแนนรวมนะครับ ห้าสิบแปด คะแนนได้ครองถ้วยพระราชทานครับ
ส่วนรุ่นทั่วไปหญิงนะครับ ปั่น ห้า รอบระยะทางรวม ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ที่ หนึ่ง เป็นของวรินทร์เพชรประพันธ์นะครับ นักปั่นทีมชาติไทยจากทีมอมรไบท์นะครับ
ทำเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบห้าจุดสองหก นะครับซึ่งเป็นการคว้าแชมป์สามสนามรวดได้คะแนนรวม หกสิบ คะแนนเต็มนะครับพังงาดแชมป์ประเทศไทยไป
สมัยที่ห้าติดต่อกันพร้อมได้ครองถ้วยพระราชทานนะครับโปรแกรมวันพรุ่งนี้เป็นการแข่งขันจักรยานประเภทถนนนะครับเริ่มเวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปครับ